คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปที่นครพนม
โจประกาศศักดาเลยนะคะ
มากันสี่คนเข้าไปทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่โรงพักนาแก่นครพนม
ปรากฏว่าดื่มกินจนเมาได้ที่ค่ะ

แล้วเขาก็ไปจีบผู้หญิงโต๊ะเดียวกันค่ะปรากฏว่าคำเมนต์กันแล้วสุดท้ายเนี่ย
นะคะสี่คนที่มาเนี่ยไปรุมฝ่ายสองคนที่เขามากันสองคนเป็นผู้ชายเนี่ย
ปรากฏว่าสองคนที่โดนรุมจนได้รับบาดเจ็บสลบเหมือดเลยนะเป็นตำรวจค่ะ

เมื่อสักครู่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะสามารถที่จะจับภาพได้อย่างชัดเจนเลย
ส่วนนี้ค่ะรถของตำรวจที่เขาจอดอยู่นะ
ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจะลุกจากร้านอาหารกำลังเช็คบินกำลังจะกลับ
แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นสี่คนนะคะไม่ยอมค่ะไปขี่มอเตอร์ไซค์ดักหน้าดักหลัง
แล้วก็เอาไม้ไปทุบรถยนต์ของตำรวจจนกระทั่งเละแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
มันจะมืดหน่อยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่ง
ใช่แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงพระเลี่ยมทองเป็นพระหลวงปู่ทวดของตำรวจไปด้วย
ตำรวจสองนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือสิบตำรวจโทวัชรากรกาสัง
แล้วก็สิบตำรวจโทวิสรุธศรีสะภูมิทั้งสองท่านทั้งสองนายเนี่ย
เป็นตำรวจสังกัดสพนบ่ออำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
คือตอนที่วัยรุ่นเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเนี่ยตำรวจทั้งสองนายหมดสติเลยนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนได้แล้ว
คนที่ไม่ใช่เยาวชนก็คือนายพงศักดิ์แสนสามารถหรือว่านายกล
พงศักดิ์อายุยี่สิบปีส่วนอีกคนหนึ่งอายุเท่ากัน
ชื่อว่านายชัยธวัฒน์มารนอหรือว่านายแบงค์อายุยี่สิบปีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็อีกสองคนเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้วนี่นะคะ
พาไปชี้จุดเกิดเหตุจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางที่ขโมยไป
ส่วนสร้อยคอทองคำเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่พบนะคะ
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกว่าร่วมกันก่อเหตุจริง
เนื่องจากมีปัญหาลักษณะผู้จาท้าทายเรื่องผู้หญิงในร้านอาหารนั่นแหละค่ะ

จีบสาวโต๊ะเดียวกันก็เลยเกิดการเขม่นกัน
แล้วเขาบอกว่าที่ผมทำไปเนี่ย
สองคนที่สลบเหมือดคาตีนคามือผมเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นตำรวจ อืม
รุมทำร้ายเนี่ยไม่รู้เลยแล้วชิงอาวุธปืนหลบหนีไป
ส่วนสร้อยคอทองคำผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้เอาไปนะ
แต่ตำรวจก็บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดก็เลยถูกแจ้งข้อเก่าหา
ข้อหานักคือ หนึ่ง ร่วมกันปล้นทรัพย์ สอง ทำร้ายร่างกาย
และสามทำให้เสียทรัพย์แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัว
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ โจนาแก่นะฮะ